ของการปรับโครงสร้างภาษีแต่ว่าน่าจะเป็นข่าวดี
สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นผู้มีรายได้แล้วก็ต้องเสียภาษี
แต่ว่าเรื่องนี้จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร
ใครได้ประโยชน์วันนี้เราจะสไกด์คุยกันสด
กับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชธนะครับ
เป็นหัวหน้าส่วนค้าตราสารหนี้แล้วก็หน่วยลงทุน

การปรับภาษีรอบนี้ถ้าคอรมออนุมัติใครได้ประโยชน์ครับ
ก็ต้องเรียนว่าได้ประโยชน์กันทั้งหมดนะครับ
สำหรับผู้ที่มีรายได้และต้องเสียภาษีนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่มีรายได้แล้วต้องเสียภาษีนะครับ
ถ้าไม่ว่าจะเป็นฐานภาษีต่ำฐานภาษีสูงนี่ก็คือว่าได้หมดนะครับ
โดยเบื้องต้นคร่าวๆนะครับเท่าที่ดูก็คือว่าจะทำให้ในส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับ
จาก หกหมื่น ก็จะปรับเป็น หนึ่งแสน แล้วก็ในส่วนของค่าลดหย่อนนะครับ ครับ
จาก สามหมื่น เนี่ยก็จะปรับเป็น หกหมื่น บาทนะครับ
ก็จะทำให้ผู้ที่มีรายได้นะครับจากเดิมเนี่ยนะครับทั้งปีรายได้ สองแสนสี่หมื่น ต้องเสียภาษีนะครับ
แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าปรับขึ้นมาก็จะเป็นรายได้ตั้งแต่ สามแสนหนึ่งหมื่น ขึ้นไปถึงจะเสียภาษีครับผม
แล้วก็ ในส่วนของขั้นภาษีเนี่ยก็ยังจะ เจ็ดขั้นเหมือนเดิมนะครับ
แต่ ว่าขั้นที่อยู่ในระดับที่สูงเนี่ยนะครับคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากเดิมเนี่ยท่านที่มีรายได้สุทธิสองล้านถึงสี่ล้านเนี่ยนะครับ ครับ
ก็จะเป็น สอง ล้านถึง ห้า ล้านนะครับ จะเสียภาษีที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้า ล้านขึ้นไปนะครับ ถึงจะเสียเป็นฐานภาษีที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ ก็จะทำให้ ผู้ที่เสียภาษีเนี่ยมีภาระภาษีที่ลดลงนะครับก็พูดง่ายว่าเงินในกระเป๋าของท่านเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะครับทำให้ ผู้มีรายได้เนี่ยนะครับมีมีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็อาจจะทำให้การบริโภคเนี่ยมีเงินไปจับจ่ายใช้สอยในการบริโภคมาก ขึ้นนะครับซึ่งก็ตรงกับตามครับ
ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะกระตุ้นโดยจะลดภาระภาษีเพื่อจะให้บุคคลนะครับ มีรายได้มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับ
ครับ ซึ่งก็โดยภาพ รวมแล้วเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นผลดีนะครับต่อเศรษฐกิจนะครับในระยะ ยาว แต่ว่าก็ ครับ
แล้วก็ถ้าผ่านก็จะบังคับใช้จริงในปีปีหน้า
หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าการปรับโครงสร้างภาษีรอบนี้

ไม่จำเป็นต้องหามาตรการมาลดห่อนเพิ่มเติม

ผมว่าอันนี้ยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับเพราะ
ในส่วนของการลดหย่อนต่างๆที่ภาครัฐเนี่ยหรือสรรพากรเนี่ยให้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดหย่อนจากการลงทุน
การลดหย่อนจากเงินประกันชีวิตนะครับ
หรือว่าแม้กระทั่งลดหย่อนจากการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ
มีดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยจากอสังหาริมทรัพย์

พวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มีประโยชน์นะครับ
แล้วก็รัฐเองก็สนับสนุนนะครับ
เพราะว่าจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงพวกนี้

แม้ว่าท่านเนี่ยจะฐานภาษีอาจจะไม่สูงนะครับ

แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับ
ที่ทำให้เกิดการออมนะครับ
แล้วก็ ตัวนโยบายลดหย่อนต่างๆของภาครัฐเนี่ย
จะช่วยให้ท่านเนี่ยทำให้เกิดวินัยในการออมนะครับ

ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเป็นผู้ที่เริ่มทำงานนะครับ

ถ้าเรามีการออมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ

ก็จะทำให้เราเนี่ย มีระยะเวลาการออมที่มากขึ้นนะครับ
แล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในด้านการออมมากขึ้นนะครับ
ก็ ก็รีบออมดีกว่านะครับ
ก็คือถึงแม้ว่าจะฐานภาษีน้อยก็
พยายามใช้ในเรื่องของการลดหย่อนที่ภาครัฐมอบให้

ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์มากนะครับ ขอบ ครับ

แล้วก็หน่วยลงทุนของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ